ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับประชาชนราวหนึ่งพันคน
ร่วมกันซ้อมฟ้อนเล็บล้านนามที่หน้า
ครับ ข้าราชการประชาชน
และจิตอาสาของอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ได้สวมเสื้อสีดำห่มผ้าสบายสีขาวฟ้อนเล็บแบบล้านนาครับ
เป็นการซักซ้อมนะครับเพื่อให้เกิดความพร้อมเพลียงและสมพระเกียรติมากที่สุด
เพื่อร่วมพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
บริเวณหน้าพระเมรุมาตรจำลองในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ซึ่งผู้ที่สมัครข้ามร่วมฟ้อนรำแบบนี้จะต้องซ้อมกันเองมาก่อนครับ
แล้วก็นัดซ้อมพร้อมกันอีกครั้งเพื่อความสวยงาม
ส่วนจิตอาสาเฉพาะกิจและประชาชนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ได้นำต้นดาวเรืองที่แต่ละครอบครัวช่วยกันดูแลและปลูกไว้
ประดับรอบพระเมรุมาตรจำลองประจำจังหวัด
โดยมีอาสาสมัครรักษาดินแดนและเจ้าหน้าที่จากมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด
ค่ายสุรนารีคอยช่วยอำนวยความสะดวก
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกค่ะว่า
การก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เหลือเพียงการตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบ
และยังมีจิตอาสาเฉพาะกิจไปตกแต่งต้นไม้

ว่าภายในสัปดาห์นี้การตกแต่งภูมิทัศน์ก็จะแล้วเสร็จทั้งหมดค่ะ

และพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

มีหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานทางการศึกษาไปร่วมชมจำนวนมากครับ
ส่วนนายพัทรพลรัตนพิเชษชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล
ได้มีการเชิญไฟหลวงพระราชทาน
ประดิษฐานชั่วคราวเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน
จากนั้นพร้อมใจกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
เพื่อเตรียมเชิญไฟหลวงพระราชทาน
ทั้ง หก อำเภอในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
และนี่คือภาพของผู้ต้องขังชายสี่ร้อยคนนะครับ
แล้วก็ผู้ต้องขังหญิงสองร้อยคน
จากทั้งหมดกว่า สองพัน คนนะครับในเรือนจำจังหวัดตรัง
วางดอกไม้จันทร์ในพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อร่วมพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
มีการมอบผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัด
นำไปวางที่บริเวณสถานที่พระเมลุมาตรจำลอง
ลานวัฒนธรรมสนามทุ่งแจ้งในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตรังกล่าวว่า
วันนี้เป็นการแสดงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ต้องขังที่ราชธรรมอย่างหาที่สุดไม่ได้
ส่วนการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองในอำเภอเมืองภูเก็ต

เหลือเพียงการปรับภูมิทัศน์โดยรอบให้สง่างามและสมพระเกียรติ
สำหรับสถานที่วางดอกไม้จันทร์ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่จังหวัดภูเก็ตมีด้วยกัน สาม แห่งนะคะ
คือที่พระเมรุมาตรจำลองเวทีกลางสะพานหินอำเภอเมือง
ซุ้มถวายดอกไม้จันทร์วัดอนุภาษกฤษฎาราม แล้วก็วัดเทพวนารามค่ะ
ก็คาดกันว่าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ชาวจังหวัดภูเก็ตทุกหมู่เหล่าจะพร้อมใจกันเดินทางไปร่วมวางดอกไม้จันทร์
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ